ดูเหมือนเป็นใจไม่ร้อนเท่าไหร่แต่จะกลับมาร้อนอีกครั้งช่วงสุดสัปดาห์
ขณะเดียวกันภาคใต้วันนี้ฝนตกหนักตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันเลยค่ะ
ดูเรื่องของความหนาวเย็นกันก่อน เราอยากให้หนาวเย็นต่อไป แต่เขาไม่หนาวเย็นแล้วนะคะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะจะเห็นว่าสีเขียวที่เคยปกคลุมตอนบนของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสานวันนี้น้อยลงค่ะกลายเป็นสีเหลืองแล้ว
นั่นแสดงว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไร
เพราะว่าเส้นความหนาวเย็นจากประเทศจีนค่ะเมื่อวานนี้พันสิบแปดเขาเข้ามาแตะที่แถวแถวภาคอีสาน
แต่ว่าวันนี้เขาถอยร่นกลับไปแล้วและจะถอยร่นแบบนี้กลับไปเรื่อย
จนถึงช่วงสุดสัปดาห์จะเห็นว่าวันนี้ช่วงกลางวันค่ะ
ตอนบนของประเทศและตอนกลางของประเทศ ร้อนโดยเฉพาะภาคกลางค่ะ
ตรงนี้สีแดงนี่หมายถึงอากาศร้อนจัดช่วงกลางวัน
ส่วนเรื่องของฝนน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันโดยเฉพาะภาคใต้ค่ะ
ภาพถ่ายดาวเทียมนะช่วงเวลานี้จะเห็นว่าช่วงจังหวัดชุมพร
จะเป็นลักษณะสีส้มถึงแดงแบบนี้แสดงว่าเป็นฝนที่ตกหนักตกแรง
ฝนที่เกิดขึ้นในภาคใต้เกิดขึ้นจากสองลมด้วยกันค่ะ
ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ช่วงนี้กำลังแรงค่ะ
และจะพัดเข้ามาแบบนี้หอบเอาฝนจากอ่าวไทยขึ้นมาที่ชายฝั่ง
ฝนภาคใต้วันนี้ค่ะตกทั้งวันทั้งคืน
ตกยาวไปได้จนถึงช่วงวันพฤหัสบดีและหลังจากนั้นฝนจะตกน้อยลง
หลังจากนี้ไปภาคใต้ระมัดระวังภัยพิบัติที่จะตามมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันดินโครนถล่มและน้ำป่าไหลหลาก
ฝนที่ตกเยอะแบบนี้ค่ะทำให้คลื่นฝั่งอ่าวไทยสูงตามไปด้วย
สูงมากกว่าสองเมตรและถ้าจุดไหนมีฝนอาจสูงมากกว่าสองเมตรได้นะคะ